ปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีคนจนลดลงประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านคน
ปัญหาคนจนยังคงอยู่ ทำอย่างไรเพื่อขจัดปัญหาเหล่านี้ให้หมดไป
ไขคำตอบร่วมกันในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร วันพุธนี้